ที่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ

หล่ำปลีเขียวสิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรานะคะสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพายี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบหกสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้ะ